วันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าเพื่อนตัวเองตายได้
แล้วก็เอาศพเขาไปหมกบ่อเกลอะทิ้งเอาไว้ยี่สิบกว่าวัน
คือลูกชายเขาตามหาจนทั่วเลยนะจนมาเจอเนี่ยก็เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไปจากจุดเกิดเหตุแล้ว
หกศพเขาซะจนแบบเน่าเหลือแต่กระดูก
สพแม่ริมควบคุมตัวไว้ได้ในตะนี่เป็นชาวไทยใหญ่นะฮะ
ก่อเหตุฆ่านายโทนลุงแสนอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวไทยใหญ่เหมือนกันเป็นเพื่อนรุ่นพี่
แล้วเอาศพไปทิ้งไว้ในบ่อเกลอะเพื่ออำพลางคดีนะครับ
ก็พาตัวไปทำแผนด้วยวันนี้นะครับ
ชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวในตะได้
ตอนที่หนีไปหลบซ่อนตัวในสวนกะหล่ำ
บนดอยในพื้นที่บ้านแม่ขิตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมนะครับแล้วก็เอาตัวไปทำแผนนะครับจุดเกิดเหตุ ที่
ทำแผนเนี่ยก็มีญาติพี่น้องของผู้ตายห้าหกคนมาดูการทำแผนด้วยนะฮะ
คือก็เตรียมจะประชาธรรมอยู่เหมือนกันนั่นแหละนะ
ถึงขั้นขี่จักรยานยนต์ไล่ตามเลยนะฮะ
นี่เป็นจุดบ่อเกลอะนะเจ้าหน้าที่ต้องปิดจมูก

ก่อนเกิดเหตุก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะ

เกี่ยวกับกรณีที่ผู้ตายเนี่ย

เรื่องราวที่เคยไปมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับอดีตภรรยาของเขา
เหมือนกับไปรื้อฟื้นอะไรอย่างนี้

ผู้ต้องหาก็เลยโมโหที่ผู้ตายเนี่ยมารื้อฟื้นนะครับ
โดยอ้างว่ามารื้อฟื้นทำไม
หลังจากนั้นก็เลยคว้าขวดเหล้า
ฟาดไปที่ศีรษะของผู้ตายสองครั้ง
จนสลบแล้วก็ใช้ค้อนทุบซ้ำอีกนะฮะ

หลังจากนั้นก็ลากร่างของผู้ตายไปซ่อนไว้ที่ใต้ถุนบ้านนะครับ
แล้วก็กลับขึ้นไปพักที่แคมป์คนงานก่อสร้างที่อยู่ใกล้ใกล้กันนะฮะ
พอรุ่งเช้าย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เอาศพของผู้ตายเนี่ยนะ
โดยใช้เสื้อมัดขานะ
แล้วก็ลากไปทิ้งที่บ่อเกลอะนะครับ
หลังจากนั้นก็เอาชักโครกไปวางทับเอาไว้
ซึ่งตรงจุดบ่อเกลอะเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
แค่ประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นนะครับ
โดยระหว่างที่ซ่อนศพของเขาหมกบ่อเกลอะเอาไว้แล้วเนี่ย

ยังทำงงทำงานก่อทรงก่อสร้าง
ทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ยังอยู่บ้านหลังนั้นอีกสามวันนะคะ

อุจจาระปัสสาวะลงบนฝาบ่อเกลอะ ใช่
เขาบอกเป็นความเชื่อของชาวไทยใหญ่ว่าเป็นการสะกดวิญญาณ
ถูกต้องทีนี้พอสามวันมาแล้วเนี่ย

ก็เลยเอาจักรยานยนต์ของในโทนผู้ตายนี่แหละ
ที่ฆ่าเขาเนี่ยเอาไปขาย
แล้วได้เงินมาก็ไปซื้อจักรยานยนต์มือสองอีกคันนึง

เหลือเงินจากการขายรถเนี่ยหกพันบาทนะ
ย้อมเปลี่ยนสีผมด้วยจากสีทองเป็นสีดำ
เงินที่เหลือก็ยังเอาไปเที่ยวเตรเอาไปดื่มสุรา

ที่สุดแล้วก็ถูกตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวจนได้
มันลุกดิ้นมาเดียว อ๋อ ก็คือนัดโทรนัดกันมากินเหล้าอย่างนี้เหรอครับ ไปป้ากันที่ตำ
ร้านนะครับอ๋อแล้วเป็นเพื่อนกัน
นานยัง ห้าหกปีครับ แล้ว

ทะเลาะอะไรกัน
ว่าผมเอาเมียมันเอาแฟนมัน แล้วเลยไม่พอใจแล้วเราทำจริงเปล่าแล้ว

เออไม่เราเราไปมีอะไรกับแฟนเขาจริงหรือเปล่า มีครับ

ลูกชายของนายโทนลุงแสนนะฮะที่เสียชีวิตนะครับ
ก็ตามหาพ่อไปแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่สิบสามกันยายนนะครับ
บอกว่าพ่อเนี่ยหายไปนะฮะ
หายไปอย่างไร้ร่องรอยหลายวันแล้วนะครับ
หายไปตั้งแต่๒๔สิงหาคม

สพแม่ริมก็ตรวจสอบตามหาตัวผู้สูญหาย
จนกระทั่งสิบห้ากันยายนนะครับ
ก็มีคนไปเจอศพของผู้ตายสภาพเน่าเหลือแต่กระดูกในบ่อเกลอะ

โดยลูกชายของผู้ตายบอกว่า

ก็ยังมาตามในตะเนี่ยนะค่ะ
เพราะรู้ว่าเป็นเพื่อนรุ่นน้องของพ่อนะ
ก่อนจะมาพบศพโทรศัพท์ติดต่อกับพ่อไม่ได้เลย

ออกตามหาพ่อไปเจอจักรยานยนต์ของพ่อ
ในร้านขายของร้านขาย

สอบถามเจ้าของร้านบอกว่ารถคันนี้ใครเอามาขาย

นายตะก็ขายแล้วก็ซื้อจักรยานยนต์มือสองไปนะ

ก็ไปตามหานายตะที่บ้าน
เจอภรรยาในตะก็บอกว่าพ่อเนี่ยมีเรื่องกับในตะ
อยู่ตรงจุดที่เกิดเหตุตอนกินเหล้าด้วยกันทะเลาะกัน

นายตะก็อ้างกับภรรยาว่าแค่บาดเจ็บ
แล้วก็พานายโทนเนี่ยไปส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาล

ก็ไปตามลูกเขาก็ไปตามหาพ่อที่โรงพยาบาล
ไม่มีประวัติเข้ามารักษาอะไรเลยนะ

ร่างทรงบอกว่าพ่อตายแล้ว
จนกระทั่งย้อนกลับมาดูจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ไปดูที่ตรงจุดบ่อเกลอะ
เพราะว่ามันมีร่องรอยของฝาปิดแบบแต่มันแง้มอยู่
ก็เลยลองเปิดออกดูแล้วก็เจอศพ
เจอศพแม้ว่าจะเหลือแต่กระดูกแล้วก็เน่าเนี่ย

เขาจำได้เลยว่าอันนี้เป็นที่พ่อใส่

พันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากได้รับแจ้งว่าพบศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ได้เร่งติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหารายนี้

ตำรวจก็นำหมายจับจากศาลจังหวัดเชียงใหม่
ไปจับกลุ่มตัวในตะที่บ้านญาติของผู้ต้องหาค่ะ
ท่านก็ได้สั่งการให้ทางภูมิกับสพแม่ริมนะครับ
แล้วก็ทางชุดสืบสวนของตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

ออกดำเนินการสืบสวนจนกระทั่งทราบว่า
ผู้ต้องหาเป็นใครนะครับแล้วก็
รายละเอียดในการดำเนินการสืบสวน
นะครับ พนักงานสอบสวนก็ได้รวบรวมหลักฐานออกหมายจับ

ก็ได้ทราบว่าผู้ต้องหานั้นหลบหนีไปอยู่
ในเวรบ้านญาติของผู้ต้องหา
ที่อยู่เขตติดต่อระหว่างแม่ริมกับแม่แตง
นะครับ แล้วเราก็ไปสามารถจับกุมผู้ ผู้ต้องหา

ก็ต้องมีการตั้งข้อหากับในตะนะคะ
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย

ส่งฟ้องสารพิจารณาคดีต่อไปนะคะ